ลำปางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบกรณีนักเรียนมสี่
กินอาหารเสริมลดน้ำหนักแล้วเสียชีวิต
เรื่องนี้คุณแม่ของนักเรียนมสี่ออกมาโพสต์เลยนะ
บอกว่าทุกคนถ้าไม่อยากเสียชีวิตเหมือนลูกสาวของเธอ
ต้องระวังไว้เรื่องของอาหารเสริม
ไม่คิดว่ามันจะมีพิษภัยจนกระทั่งทำให้ลูกของเธอเสียชีวิตนะครับ
คุณแม่จริงก็ยังทำใจไม่ได้ต่อการจากไปของลูกสาว
ซึ่งอายุยังน้อยอยู่เลยอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง
เป็นนักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ
ก็คือนางสาวรุ่งทิพย์แตงด้วง
ซึ่งเสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลันติดเชื้อเข้ากระแสเลือด
หรือว่าโรคที่เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง
ซึ่งจริงแล้วภูมิคุ้มกันมันควรจะช่วยปกป้องร่างกายของเรา
แต่ทีนี้มันกลายเป็นศัตรูของเราของเราเองนะครับ
แล้วก็เพิ่งจะเสียชีวิตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เอง
ล่าสุดนะครับทางด้านของสาธารณสุขอำเภอแจ้ห่ม
ก็คือนายชูชาติกาวิระพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแจ้ห่ม
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ
คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็มีการเล่าในโลกโซเชียลด้วย
บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวมีสุขภาพแข็งแรงดีร่าเริงแจ่มใส
แต่ว่าสามเดือนก่อนได้สั่งซื้ออาหารเสริมทางเน็ต
เป็นแบบชง ชงผสมน้ำแล้วมันจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเจลลี่เหมือนเจลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คุณแม่บอกแบบนั้นเห็นลูกสาวกิน
และลูกสาวก็บอกว่ากินแล้วมันรู้สึกไม่หิวข้าวเลยแม่
กระทั่งกินไปกินมาได้เดือนเศษลูกสาวเกิดอาการเท้าบวม
หมอตรวจพบว่ามีอาการติดเชื้อเข้ากระแสเลือด
มันรุนแรงมากนะครับไตวายเฉียบพลัน
จึงถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลลำปาง
และท้ายที่สุดลูกสาวเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งครอบครัวเชื่อเหลือเกินว่า
อาจจะมาจากการที่ลูกกินอาหารเสริมดังกล่าว
คุณแม่บอกเลยบรรดาผู้ผลิตอาหารเสริม ค่ะ
ขอให้นึกถึงผู้บริโภคด้วย
คุณผสมสารอะไรลงไปคุณใส่อะไรลงไปบ้าง
คุณต้องรับผิดชอบชีวิตของคนที่กินนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่พบว่าอาหารเสริมยี่ห้อนี้เนี่ย
มีเครื่องหมายออยและบริษัทเองก็ยังดำเนินกิจการอยู่
แต่ไม่ทราบว่าในอาหารเสริมจะมีสารอะไรบ้าง
มีสารประกอบอะไรบ้างหรือสารต้องห้ามหรือไม่

ก็ต้องนำตัวอย่างไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะคุณแม่ก็เก็บตัวอย่างของอาหารเสริมเหล่านี้
ไว้ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบดูนะครับ

ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลใดกับผู้สื่อข่าวอีกนะครับ
ก็ต้องรอการตรวจสอบให้ชัดแจ้งซะก่อนนะฮะ